คุณผู้ชมฮะก็ต้องยอมรับนะฮะว่าตอนนี้สายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในบ้านเราคือมาครบสามสายพันธุ์แล้วนะครับ
สายพันธุ์ตัวหลักก็คือสายพันธุ์อัลฟ่าหรือว่าสายพันธุ์อังกฤษนะครับ
คือตัวนี้มันระบาดมากในเมืองไทย
วัคซีนโอเคเอาอยู่

สายพันธุ์ที่สองก็คือสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียนะฮะมีการเฝ้าระวังแล้วบอกอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมาทับสายพันธุ์อังกฤษจนเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดมากที่สุดก็ได้
ตัวนี้นะฮะนักวิชาการกำลังศึกษาฤทธิ์ของวัคซีนที่เราใช้ใช้กันอยู่
และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือสายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะครับทีนี้มันมีการระบาดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้ว
เรารับทราบกันอยู่แล้วแล้วก็จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาก็มีการปิดพื้นที่ปิดชุมชนป้องกันการระบาดของสายพันธุ์แอฟริกาเจ้าพ่อตัวนี้
เพราะแม้ว่านักวิชาการจะบอกว่าสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยมันระบาดช้ามันแพร่ช้าแต่มาทีมันเล่นใหญ่คือวัคซีนอาจจะเอาไม่อยู่
ใช่ แล้วเมื่อวานมีข่าวออกมาตลอดทั้งวันเลยนะครับว่าสายพันธุ์เจ้าพ่อคือสายพันธุ์เบต้าหรือแอฟริกาเนี่ย มันเข้ากรุงเทพมหานครแล้ว โอ้โห
พบผู้ป่วยหนึ่งรายในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว
ดังนั้นนะครับคุณผู้ชม ทางด้านของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเมื่อวานเขาโพสต์ออกมาบอกว่ารอ
ขอให้รอ สิบเอ็ด โมงวันนี้จะมีการแถลงประเด็นว่าสายพันธุ์ดุสายพันธุ์แอฟริกาเนี่ยเข้ากรุงเทพจริงหรือไม่
แถลงข่าวถึงการเฝ้าระวังการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ในไทย และการระบาดของสายพันธุ์อินเดีย หรือสายพันธุ์เดลต้าที่มันกำลังจะมาอีก สองถึงสาม เดือนจะเป็นสายพันธุ์ใหญ่
การระบาดของสายพันธุเบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาสายพันธุ
ว่ามันเข้ามาในกรุงเทพนคร
โดยอธิบดีระบุข้อมูลออกมาบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
พบผู้ป่วยติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้คือนราธิวาส๑๑๒ราย
ปัตตานี สี่ ราย ยะลาและสมุทรปราการอย่างละ สาม ราย
นี่เข้ามาถึงสมุทรปราการแล้วนะคุณนะ
ภูเก็ตสองราย สุราธานี พัทลุง และครับ ฟังให้ดีๆ
และกรุงเทพมหานครอย่างละหนึ่งราย

ส่วนสายพันธุเดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียนะครับ
ก็มีการรายงานเหมือนกันบอกวันนี้เพิ่มมา สี่ร้อยห้าสิบเก้า ราย
รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รายทั้งสองสายพันธุ์นี้
คุณหมอสุภกิจอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุว่า
ผลการตรวจยืนยันพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกา
หรือสายพันธุเบต้าในกรุงเทพมหานครหนึ่งรายนั้น
เป็นผู้ป่วยชายครับทำงานในตลาดแห่งหนึ่ง
ติดเชื้อจากลูกชายที่เดินทางมาเยี่ยม เดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาส
และหลังจากลูกชายกลับไปปรากฏว่าผู้เป็นพ่อมีอาการป่วย
ก็เลยไปตรวจตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าพบติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และน่าตกใจคือพบการติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกา
ขณะนี้ผู้ป่วยรายนี้อยู่ในสถานพยาบาลแล้ว
ดังนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้คำนี้ครับ
ว่าเราสามารถที่จะคัดกรองและกักตัวไว้ได้เรียบร้อยแล้ว
ป้องกันการแพร่ระบาดของสายพันธุ์แอฟริกาในกรุงเทพมหานคร
ส่วนญาติและคนในครอบครัวนี้นะครับพบว่าติดเชื้อเช่นกัน
อยู่ระหว่างการตรวจสอบสายพันธุ์
ส่วนเพื่อนร่วมงานเจ็ดรายตรวจแล้วไม่พบการติดเชื้อ
ตอนนี้ได้สั่งควบคุมตลาดแห่งนี้ในกรุงเทพมนครแล้วนะครับ
แล้วก็ทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ย้ำ
ว่าสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อแอฟริกา
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้
โอ้ฟังก็ตกใจนะฮะ
เพราะก่อนหน้านี้แค่สายพันธุ์อินเดียหรือว่าเดลต้า
ระบาดในแคมป์คนงานเราก็ตกอกตกใจแล้วนะ
กลัวว่ามันจะหลุดจากแคมป์ไปอยู่ภายนอกแล้วก็หลุดจริง
ทีนี้พอเบต้าหลุดจากภาคใต้ขึ้นมาถึงกรุงเทพ
สมุทรปราการแล้วก็กลัวว่ามันจะหลุดไปทางชุมชน
ใช่นี่กลายเป็นว่าอีกหน่อยพอเรารายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อ
เราต้องแยกสายพันธุ์เพื่อให้เห็นความรุนแรง
แล้วก็เรื่องของการแพร่ระบาดว่ามันเร็วหรือว่าไม่เร็ว

ถึงแม้นักวิชาการจะบอกว่าสายพันธุแอฟริกาซึ่งมันดุนะ
แต่ว่ามันแพร่ได้ช้าก็ตามแต่ว่าก็ต้องกังวลกันนะครับ
แต่ทีนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่า
ก็คือตัวสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียที่กำลังแพร่ระบาดหนักนะครับ
ข้อมูลในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีการรวบรวมนะครับ
สัดส่วนการติดเชื้อสายพันธุ์อินเดียในพื้นที่กรุงเทพมนคร
เพิ่มเป็น สิบหกจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งในสาม แล้วนะครับ
แต่ในประเทศไทยได้มีการประดมฉีดวัคซีนให้ประชาชน
ต่อสายพันธุ์นี้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องระดมฉีดให้ครบทั้งสองเข็มก่อน
ส่วนเข็มที่สามนะฮะหากจำเป็นต้องฉีดก็ต้องนำเข้าวัคซีนอีกกว่า หกสิบ ล้านโดส
แล้วก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่เราใช้
ทั้งในเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองหรือจะเป็นเข็มที่สามก็ตาม
อันนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ